ข่าวเซอร์ไพรส์วงการบันเทิงต้องบอกว่า

กว่าข่าวอื่นนะจะต้องล้มผังเปลี่ยนผังกันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับข่าวแรกของเราก็คือข่าวการสละโสดของพี่หนุ่มสอนรามเทพิทักษ์นั่นเอง
ในที่สุดก็ยอมสละชีวิตโสด
ควงแฟนสาวติ๊กบิ๊กบราเทอร์วิวาเงียบนะคะเป็นการภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยมีการเผยแพร่ภาพช่วงพิธีสมรสผ่านการไลฟ์สดในอินสตาแกรมส่วนตัวของฝ่ายชาย
ท่ามกลางแขกผู้ใหญ่ได้แก่หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือท่านมุ้ยและภริยาหม่อมกำมลายุคล
นักแสดงรุ่นใหญ่ก็มานะคะพี่เอกสรพงษ์ชาตรีและภรรยา
รวมไปถึงคุณแม่ของคุณหนุ่มสอนรามก็มาร่วมพิธีด้วย
ตอนนี้ไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วต้องดูแลคุณแม่ของลูกด้วย
เอาล่ะได้ฟังกันแบบนี้แล้วนะคะหลายคนอาจจะรอลุ้นข่าวลือที่บอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยกำลังตั้งครรภ์บอกว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอฟังคำตอบชัดๆเลยจาก
กันนิดหนึ่งคุณผู้ชมหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์ภาพค่ะเป็นภาพนี้
พร้อมขอบคุณท่านมุ้ยแล้วก็หม่อมกำบลาที่เมตตาประทานน้ำสังด้วยนะคะ อันนี้เป็นภาพจาก ไอ จี ของพี่หนุ่มสอนรามนี่ข้อความประมาณนี้อย่างที่เราเห็นกัน ส่วนด้านอดีตแฟนเก่าพี่นิโคเทริโอ ค่ะค่ะ
ไม่รู้ว่าจากข่าววิวาฟ้าแลบของอดีตคนเคยรักหรือเปล่า
ก็ทำให้เหล่าฟอลลอเวอร์แห่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ

โอ้โหเยอะแยะมากมายกำลังใจล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ได้มีเกี่ยวอะไรเลยกับงานวันนี้
ซึ่งจริงแล้วเขาก็เป็นอดีตคนเคยรักกันแล้ว
ใช่ไหมมันก็จบไปสักพักนึงแล้วแหละนะ
กันอีกคู่นึงนะคะที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว
เตรียมที่จะมีพิธีวิวาปลายปีนี้

โมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานต้องมานะ

งานนี้ก็เลยมีภาพน่ารักของดีเจพุทธ
คุกเข่าสวมแหวนให้ว่าที่เจ้าสาวจุ๋ยวรัฐยา
ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก
หิมะขาวโพลนที่ไอซ์แลนด์
คือคู่นี้เนี่ยเขามีชุดคู่กันตลอดเวลาไปไหนมาไหนจำได้

แบบนี้แล้วบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ
คู่รักทั้งสองคู่ในวงการบันเทิงด้วยนะคะจุ๋ยกับพุทธเนี่ยเขาเตรียมจะแต่งกันปลาย ปี นะคะ ปลายปีนี้และอีกหนึ่งคู่ก็คือ คู่ของคุณยุ้ย จิรนันท์คุณทันนะคะก็เตรียมที่จะมีงานวิวาห์ปลายปีนี้แหมเดี๋ยวเราต้องแยกกันไปทำข่าว แล้วล่ะ นะ เออ เขามีฤกษ์งามยามดีเรียบร้อยแล้วอ่า ค่ะ คุณยุ้ยกับคุณทัน ธนากร ใช่ ไหม มีแต่คนวิวากันเยอะแยะแล้วก็มีแบบเบบีกันเยอะด้วยก็ต้องแสดง